เหตุการณ์นี้หน่อยค่ะเกิดขึ้นที่จังหวัดสุพรรณบุรี
อายุสามสิบเจ็ดปีเข้าครัวกับลูกสาวไปทำกับข้าวกินกัน
ลูกสาวผละออกไปจะไปหยิบโทรศัพท์มือถือ
สักพักหนึ่งได้ยินเสียงลักษณะคือคล้ายกับแก๊สระเบิด
พอเข้ามาในห้องครัวอีกทีพ่อนอนจมกองเลือด
ลูกสาวเข้าใจว่าแก๊สระเบิดพ่อก็เลยได้รับบาดเจ็บ
รีบโทรหาแม่ซึ่งแม่เนี่ยแยกทางกับพ่อไปนานแล้วนะ
พอแม่มาถึงคุณพ่อนอนจมกองเลือดก็จริง
แต่การบาดเจ็บของพ่อเนี่ยไม่ได้เกิดจากแก๊สระเบิด
เกิดจากโดนซุ่มดักยิงค่ะ
ไอ้เลือดที่เห็นเนี่ยมันออกมาจากตัวเนี่ย
มันคือร่องรอยที่ถูกกระสุนปืนเจาะร่างนะคะ

นี่ค่ะจุดเกิดเหตุก็คือบ้านเลขที่สองร้อยสิบสี่หมู่๑๑

พอเกิดเหตุแล้วตำรวจก็ต้องลงพื้นที่แล้วค่ะ
ไปตรวจสอบพุ่งไปหลังครัวเลย
ครัวหลังบ้านค่ะไปพบศพนะคะ

พบศพนายบุญทิ้งจุฝากอายุสามสิบเจ็ดปีเป็นเจ้าของบ้าน
นอนเสียชีวิตอยู่ที่พื้นสภาพศพไม่สวมเสื้อ
บริเวณอกมีร่องรอยถูกยิงด้วยอาวุธปืนขนาดจุดสี่ห้าจำนวนหนึ่งนัด
กระสุนฝังในนะคะตรวจสอบเพิ่มเติม
ก็ตำรวจพยายามที่จะรวบรวมพยานหลักฐานต่างเนี่ยนะคะ
สอบถามเบื้องต้นคุณกฎชกรแก้วศรีงามอายุสามสิบเก้าปี
เป็นอดีตภรรยาของผู้เสียชีวิตเล่าบอกว่า
ตัวเธอแยกทางกับผู้ตายมาแล้วหลายปีนะคะ
มีลูกด้วยกันสองคนชายหนึ่งหญิงหนึ่ง

ลูกสาวอาศัยอยู่กับผู้ตายเพียงสองคนที่บ้านหลังเกิดเหตุนี่แหละ
ก่อนเกิดเหตุลูกสาวโทรมาบอกว่าพ่อถูกแก๊สระเบิดใส่

เนื่องจากว่าตอนที่เกิดเหตุเขากำลังเข้าครัว
ทำอาหารอยู่ไงก็เลยเข้าใจว่าแก๊สระเบิด
หลังจากนั้นค่ะลูกสาวเล่าต่อบอกว่า
หนูไปหยิบโทรศัพท์มาพ่ออยู่ในครัว
จังหวะนั้นได้ยินเสียงคล้ายแก๊สระเบิด
กองเลือดแล้วก็เลยโทรศัพท์บอกแม่นะฮะ
แม่เดินทางมาพร้อมกับญาติพอมาถึง
ทำไมไม่มีร่องรอยการระเบิดของแก๊ส
ก็เลยเดินตรวจสอบบริเวณโดยรอบบ้าน
ไปพบกระสุนปืนตกอยู่ก็เลยรู้ว่าเอ้า
อดีตสามีเนี่ยถูกยิงถึงขั้นว่าเสียชีวิตนะคะ

มือปืนไปแอบซุ่มดักยิง
ผ่านช่องหน้าต่างที่เปิดแง้มเอาไว้

ส่วนปมการสังหารเจ้าหน้าที่ก็ตั้งไว้หลายประเด็น
ตอนนี้อยู่ระหว่างสอบปากคำพยานแวดล้อม

เตรียมที่จะไล่ล่าคนร้ายมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ